ซ้ำหนีซ้อนจริงๆเรื่องแรงงานต่างด้าว ชาวเวียดนามคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่ามันหนีซ้อนยังไงคือเขามากับรถพ่วงแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจจับได้ ลองดูช็อตแรกก่อนเลยนะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจจับได้ค่ะโอ้ ครับ ฮะอืม
เบื้องต้นจะขึ้นไปตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าข้างในมันมี กี่คนกี่เม็ด กระบะหลังมีกี่คน ต้องดู จ๊ะเอ๋ อ่าเบื้องต้น ข้างหลังมีสามคนครับ สามหรือสี่ สามคน เป็นบุคคลต่างด้าวจะเป็นบุคคลต่างด้าวครับนะ
อันนี้จับต่างด้าวหรือเล่นซ่อนแอบน้ำแข็ง
เขาน่ารักดีนะจ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะมีกี่คนนะสามหรือสี่คน คือดูไม่ได้แบบดูขึงขัง หรือดูน่ากลัว เออ ครับ อ่า
ไม่เหมือนข่าวอื่นที่เราแบบว่าโอ้โหขับรถไล่ล่าลงมานับตัวกันหนึ่งสอง

แล้วเมื่อกี้ไงที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวดูซิ

เจอมาอยู่ท้ายรถพ่วงนี่เอาผ้าใบขึ้นเอาผ้าใบขึ้นดันดันดู
มีแรงงานมาสิบสามคน
ทีนี้มีแรงงานต่างด้าวสามคนนั่งคุดคู้อยู่ด้านหลัง
ก็คือเมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่เขาเอาไฟส่องไป
ที่ตาเอ๋นะ แล้วแล้วที่เหลือแล้วที่เหลืออยู่ตรงไหนอะ
เขาบอกว่าที่เหลืออยู่ตรงตัวพ่วงด้านหน้า
แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานชาวเวียดนามนะ
จากการสอบปากคำ
ก็รู้ว่ากลุ่มนี้ปลายทาง
แล้วก็จะข้ามไปโน่นไปทางฝั่งเมียนมา
แรงงานทั้งหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไงรู้ไหม
น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละพี่เบิร์ต
เพราะว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์
คือคงกลับมาแล้วตำรวจคงถามอีท่าไหนไม่รู้นะ
ก็เลยบอกโอ๊ยอันนี้รู้เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่ไหมไปเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็เลยต้องนำตัวแรงงานทั้งสิบสามคนเนี่ยนะ
เดินทางไปสำนักงานอายการจังหวัดลำปาง

แล้วอัดมาในรถตู้คันเดียวคุณผู้ชมวง
วงแดงแดงนั้นอะไร นี่ แรงงานหกคนชายห้าหญิงหนึ่ง นั่นไงน่ะ ตะคุบเลยอะ
อาศัยจังหวะเปิดประตูแล้ววิ่งหนี
พี่เบิร์ตดูดิกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้คุณผู้ชม

สุดท้ายไม่รอดนี่นี่อันนี้อันนี้ช็อตนี้ก็กำลังวิ่งเก้าโมงสาม
โอ้โหตำรวจก็ไล่ตำรวจก็ไล่ค่ะ
ซึ่งตำรวจคุมตัวได้สี่รายหนึ่งในสี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปจับตัวได้เป็นแรงงานผู้หญิงนะ
ตอนนั้นเขาหนีเข้าไปอยู่ในวัดวัดบุญวาสวิหาร
อยู่ห่างจากตรงที่จอดรถตู้เมื่อกี้สักสี่ร้อยเมตร

แล้วตำรวจคุมตัวได้ตอนนั้นนั่งอยู่หน้าพระประธานเลย
เหมือนกับกำลังสวดมนต์นี่นี่เอาลงมาจากโบสถ์แล้วค่ะ
ตอนจับตัวได้นะผู้หญิงคนนี้ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็แสดงอาการขัดขืนการจับกลุ่มด้วย
คือเหมือนกับเธอจะทิ้งตัวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
คือเข่าย่อลงมาแล้วตำรวจแบบไปเดินเดิน

แล้วหลังจากนั้นอีกสองคนเนี่ยตำรวจไปจับได้ตอนค่ำ

ใช้เวลาอยู่สิบเอ็ดชั่วโมงค่ะ
จนกว่าจะตามจับกลุ่มตัวได้ครบจับได้
มีตอนมีคนที่หนีไปเปิดห้องพักในอพาร์ทเมนต์ที่ตัวเมืองด้วย
นี่รวบมาได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวต้องสอบขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ
แล้วก็ใครล่ะอยู่เบื้องหลังการหลบหนีเข้าเมือง
รวมถึงเอ๊ะใครให้การช่วยเหลือในการหลบหนีหรือเปล่า

รอบแรกมาในรถพ่วงถูกจับได้
แล้วพอจะเอาตัวไปขึ้นศาลหนีอีกรอบนึงลงจากรถตู้มา
แต่ท้ายที่สุดข่าวนี้จับได้ทั้งหมดนะคะ